ส่วนเรื่องนี้เป็นการร้องเรียนมาจากชาวบ้านครับแถวแจ้งวัฒนะคุณผู้ชมฮะ
ร้องเรียนผ่านคุณกันจอมพลังส่งคลิปมาให้ดูนะ
โอ้โหในค่ายทหารแท้ๆแต่มี ยังไม่อยากสรุปว่าเป็นทหารจังเลย
แต่ชายหัวเกลียน ลักษณะเมาด้วยถือปืนด้วยแล้วใช้คำพูดเอาเป็นคำสุภาพนะ
มาดิมาดิคุณสัตว์คุณเก๋าเหรอออกมาสิเอ๊ะแอ้เป็นอย่างนี้
โอ้โห ดูท่าทางเขาอะ กลางสุดๆคุณผู้ชมฮะ
แล้วปืนแบบนี้แล้วพ่นคำด่าแบบเนี้ย โอ้ นี่ในค่ายทหารนะ ค่ะ
คุณกันจอมพลังโพสต์คลิปนี้เมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้วครับ
แล้วก็ข้อความว่าชาวบ้านร้องเมื่อคืนวันจันทร์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ห้าทุ่ม
เกิดเหตุทหารดวนปืนสนั่นหวั่นไหวในค่ายทหารแจ้งวัฒนะ
ชาวบ้านบอกว่าเหตุจากเมาแล้วทะเลาะกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด่วน
ชาวบ้านเขากลัว ชายคนที่ก่อเหตุคุณผู้ชมลักษณะหัวเกลียน
ขึ้นลำปืนแล้วตะโกนโหกเวกโวยวายท้าทายอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ยิงปั้งปั้งสองนัดดังสนั่นครับมีเสียงพยายามห้ามปรามไว้แล้ว
ไม่นานนักชายหัวเกลียนเอาปืนไปเก็บแล้วก็เดินกลับมาตะโกนด่า
แบบที่ผมบอกเนี่ยมาดิมาดิคุณสัตว์คุณเก๋าเหรอออกมาดิเอ็ดแอ
เอ็ดแอคุณเจ๋งเหรอออกมาแบบนี้นะ
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับบอกบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ
บทลงโทษให้ส่งไปสามจังหวัดชายแดนใต้นะกล้าหาญห้าวหาญขนาดนี้เหมาะสมเป็นที่สุดแล้ว
ทีมข่าวเราลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงครับ ไปถามตำรวจสอนอทุ่งสองห้องเนี่ย
ที่เกิดเหตุ ยังไม่มีใครไปแจ้งความดำเนินคดีนะ
หลังจากนี้เนี่ยคงต้องรอให้ผู้เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วถ้าบ้านอยู่ใกล้ค่ายทหารแบบนี้ค่ายทหารมีอะไรมีปืนเพียบเลย
โอ้โหออกมายิงแบบนี้เลยเหรอเนี่ย